ไปต่อเลยค่ะที่วัดพระธาตุหลวงอำเภอชุมแพรก็เสี่ยงโชคกัน

ไม่เคยเห็นอะไรที่มันใหญ่ขนาดนี้

ให้มันสมกับความอลังการของเซียมซีหรือเปล่า

โอ้

บ่ได้ มันสิตก นี่

อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
เออ

เสียมชี้มาใหญ่ ยี่สิบเจ็ด นี่นะคะป้า

สอง

ก่อนจะได้เลขก็ได้อะไรก่อนรู้ไหม

ภาระดีนี่แหละกว่าจะเขย่ามาได้คุณผู้ชมค่ะ
เจ็ดยังไงก็แล้วแต่จดและจำและนำไปใช้